พาคุณผู้ชมไปหาโชคกันดีกว่าไปที่ไหนกันบ้าง

ไปที่แรกคุณผู้ชมไปไหว้ขอโชคขอลาบจากเจ้าพ่อร้อยข้อง
และต้นประดูกยักษ์ขนาดสิบคนโอบ
ค่อยเงยหน้าดูสูงถึงสามสิบเมตรเลยนะ
คุณชิสาต้นบรมธรรมเลย อายุห้าร้อยปีคุณชนะคุณใบตอง
ต้นต้นนี้นะคะอยู่ภายในสวนสาธารณะบ้านร่องคำหลวง
ตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองจังหวัดพยาว

คุณอยากไปใช่ไหมที่พยาวคุณอย่าลืมไปแวะดูต้นประดูยักษ์นี้ด้วย

ซึ่งหลายคนไปดูต้นนี้ก็ไม่ผิดหวังค่ะ
มีคนตาดีเห็นอะไรบางอย่างโผล่ออกมา
ก็เลยใช้มือถือถ่ายภาพเก็บเอาไว้

แชร์ต่อให้เพื่อนฝูงได้ดูกันอีก

เด้งกันตลอดทั้งวันไล่กันไปเนี่ยนะจ๊ะ
เขาก็หวังว่าความโชคดีนี้จะเกิดขึ้นในวันที่สิบหกธันวาคม

ส่วนเจ้าพ่อร้อยคล้องนะคะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนชาวบ้านแถวนั้นเขาเคารพนับถือ
แล้วก็นอกพื้นที่บ้านร่องคำหลวงเนี่ยนะคะ

แต่ก็ไม่มีอาการอะไรเกิดขึ้นกับต้นไม้นี้คือมันไม่ตาย
มันก็ยังคงยืนต้นอยู่แบบนั้น
ชาวบ้านก็เลยเชื่อไงว่ามีเทวาอารักษ์สิงสถิตอยู่
คอยคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวง

อีกหนึ่งที่นะครับที่จังหวัดนครสวรรค์เขามีการจัดพิธีสมโพธิ
หลวงพ่อศิลาที่บริเวณสนามที่ว่าการอำเภอท่าตะโก
กว่าหกร้อยคนจากอำเภอธาตะโก
ที่ผมจะบอกให้ว่านางรำจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะเยอะ

ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าพระพุทธรูปทั้งสององค์เป็นพี่น้องกัน
และเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของชาวบ้าน

โดยหลังจากเสร็จพิธีบวงสวงแล้วนะ

ไปไปจดจดจ้องกับเลขก้านทูบ
คุณเคยเห็นไหมเลขการทูบอะนี่แบบนี้

เอาก็ว่ากันไปนะไม่ได้บอกว่าเลขนั้นเลขนี้จะมาจะไปอะไรยังไง
ผมบอกแบบนี้ว่าแต่ละก้านทูบที่มันมีตัวเลขแฝงอยู่เนี่ย
มันมีหมดทุกเลขมันแล้วแต่เขาจะใส่เลขอะไรลงไป
ถ้าไปกันสิบคนก็สิบเลขทำไงสับสนเลย
ดูของใครอะไรทำไม่ถูกนะคะ
อย่าไปคิดมากปวดหัวนะดูกันแบบ